ยังอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
ผมรู้สึกไปเองป่ะว่าช่วงนี้
ผมอ่านข่าวเด็กอาชีวะตีกันบ่อยจริงๆค่ะ

แต่มันสอดคล้องกับหนังพอดีไง อ่าใช่นี่ฮะ

กูถ่ายคลิปอยู่

นี่นะฮะกำลังเกิดเหตุการณ์เลย

ใครอยู่แถวนั้นผมเคยผ่าน

นี่ครับเป็นภาพนักเรียนอาชีวะนะครับ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันหลังก่อเหตุนะครับ

ปล่อยให้คู่กรณีที่ถูกทำร้าย

เหตุเกิดหน้าช้างสามเสียนถนนสุขวิทย์

ตะบนบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ

เข้าไประงับเหตุวัยรุ่นห้าหกคนตีกัน

อายุสิบหกถึงสิบเจ็ดปีเองนะครับ
อยู่ในเครื่องแบบนักเรียนอาชีวะสถาบันหนึ่ง

กำลังช่วยกันพยุงร่างของคนเจ็บสองคนเลยนะ

ถูกของมีคมเนี่ยนะฮะฟันเข้าที่ใบหน้า
อาการสาหัสคุณผู้ชมดูสิโอ้ยนี่นี่
รายที่สองชื่อว่านายกสิดิตภูนะครับ
ถูกฟันที่ขาขวากับแผ่นหลัง

ที่เกิดเหตุโอ้โหรอยเลือดเต็มเลยนะครับ

สอบถามเพื่อนของผู้บาดเจ็บทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งรถประจำทาง

ระหว่างทางไปเจอนักเรียนอาชีวะคู่อริ

แล้วก็ยกพวกมามาอาวุธครบมือเลยนะ
มีทั้งหินมีไม้มีมีดมารุมทำร้ายพวกเขานะครับ

แล้วก็ต้องวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ
เบื้องต้นฝ่ายสืบสวนแนะนำกลุ่มนักเรียน
ที่พบในที่เกิดเหตุทั้งหมดไปสอบสวนแล้วนะครับ
แล้วก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะครับ
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เรื่องนี้ผมขอพูดหน่อยก็แล้วกันในฐานะสื่อสารมวลชน

ช่วงนี้จะมีคลิปประมาณว่า
นักเรียนนักเลงคนดังในอดีตออกมาให้สัมภาษณ์ว่า